ดีกว่านะคะต้องบอกว่าเป็นภาพหาดูยากของซุปเปอร์สตาร์คนนี้นะคะ

น้องจะประมวลว่าในแต่ละเดือนน้องเจออะไรมาบ้าง
อย่างเดือนมีนาคมที่ผ่านไปเนี่ยคุณผู้ชมนะคะ
ก็มีคลิปน่ารักประมวลมาให้ดูทั้งหมด

นะคะบอกเลยนะคะที่เห็นหน้าจอนะคะเมื่อสักครู่นะคะ
ก็เป็นทริปที่น้องยายาเนี่ยเดินทางไปร่วมแฟชั่นโชว์ที่ปารีสค่ะ

ตอนนั้นนะคะก็มีโอกาสได้เจอกับพี่สาวด้วยค่ะ
รวมไปถึงได้เห็นแฟชั่นเปรี้ยวของน้องด้วยนะคะ
เรียกว่าน่ารักสดใสจริงค่ะ
ถัดมานะคะเห็นจะเป็นต้องการเผชิญหน้ากับเจ้าโควิด สิบเก้า นะคะเมื่อช่วงกลางเดือนมีนาคมนี่แหละค่ะ

น้องยายารักษาตัวที่บ้านนะคะ
แล้วก็ถ่ายภาพของแต่ละวันเก็บเอาไว้ค่ะ
อาหารการกินเครื่องดื่มนะคะ
หรือว่าจะเป็นตอนที่วัดชีพจรที่นิ้วแบบนี้แหละค่ะ

น้องยายาต้องเป่าเค้ก happy birthday ในห้องเพียงคนเดียวด้วยนะคะ
รวมไปถึงภาพนี้อยากให้ดูนะคะ
พี่ณเดชน์คุณผู้ชมนี่
คือหนุ่มน้อยของเราเนี่ยไปยืนตามเป้าแบบนี้ตรงหน้าต่าง

ชื่อน้องยายาใช่น้องยาถ่ายภาพนี้มานะคะ

นี่พี่แต๋ไปแต่ว่าใจนี่เต็มฟูมากเลยนะคะ

แล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีมากของน้องยายานี่แหละค่ะ
คือที่ผ่านมาอย่างที่บอกไปเราไม่เคยเห็นภาพนี้มาก่อนเลยค่ะ
และพอน้องยายาหายป่วยเสร็จสับเรียบร้อยนะคะ

ชื่นมื้นสมการรอคอยนี่จุ๊บนะคะ
แล้วก็รอดูละครรายกินนาลีนะ
เรื่องนี้อาตุ๋ยเล่นด้วยณเดชน์ยายานะคะ
เรื่องนี้สุดยอดนะคะน่าจะได้ดูเร็วนี้นี่แหละค่ะ

เขาชอบเรียกกันแฟนแบบเต็มปากแล้วเนาะ
ดีค่ะพวกเราชอบรักกันนานนะจ๊ะ